ก็ต้องขอขอบพระคุณไทยรัฐทีวีนะครับ
ที่ให้โอกาสพวกเรานั้นนำนโยบายมาเสนอให้กับพี่น้องประชาชน
ทั้งประเทศแล้วก็นโยบายของภาคเหนือ
พรรคประชาธิปัตย์นั้นเป็นพรรคที่รับใช้พี่น้องประชาชนมา อย่างยั่งยืน
มีทั้ง ล้มลุกคลุกคลาน แล้วก็มีทั้งรุ่งเรือง
แต่เราอยากจะบอกว่า สี่ปีเศษที่ไม่มีรัฐสภา พรรคประชาธิปัตย์นั้นไม่เคยหยุดนิ่ง
เดินหน้ารับฟังปัญหาพี่น้องประชาชนมาตลอด สองร้อย กว่าสัปดาห์
จนเป็นที่มาของนโยบายซึ่งเรารับฟังมาจากพี่น้องประชาชน
แล้วมาทำเป็นนโยบายที่แก้ปัญหาแก้ทุกข์ของประชาชนนะครับ
พรรคประชาธิปัตย์นั้นก็มีนโยบายเรื่องของ แก้จน สร้างคนสร้างชาตินะครับ
เพราะว่าสิ่งที่เราคิดมาว่าพี่น้องนั้นมีปัญหาเรื่องปากท้องของพี่น้อง
ในภาคเหนือมีปัญหาเรื่องของที่ดินทำกินนะครับมีปัญหาหนี้สินมากมาย
แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคเหนือนั้นของล้านนานั้น เราก็มีนโยบายเฉพาะของล้านนาคือ
เราจะต้องพัฒนาและเรียกความยิ่งใหญ่ของ ล้านนาคืออารยธรรมของล้านนา
กลับมาเป็น ล้านนามหานคร นะครับนี่คือเป็นที่มาว่าเราจะต้องแก้ไขปัญหานี้และพัฒนาเรื่องนี้ให้กับพี่น้องประชาชนให้ได้
นอกจากนั้นแล้วสิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์ จะต้องทำก็คือการแก้ไขกฎหมายที่สำคัญสำคัญหลายฉบับ
ซึ่งเป็นกฎหมายที่จำเป็น ต่อเสรีภาพของประชาชน เป็นกฎหมายที่สำคัญที่จะแก้ล็อกเศรษฐกิจ ที่มีปัญหาการผูกขาดทั้งหลาย
ฉะนั้นมันมีความจำเป็นที่เราจะต้องเสนอนโยบายเหล่านี้กับประชาชน และหวังว่าพี่น้องประชาชนภาคเหนือ ทุกจังหวัดจะให้โอกาสพรรคประชาธิปัตย์นั้นได้รับใช้พี่น้องประชาชนในภาคเหนือด้วยครับ
รักษาเวลาดีเยี่ยมค่ะ ท่านต่อมาค่ะ คุณจตุพรค่ะสองนาทีนะคะ เริ่มค่ะ
คือภารกิจเนี่ยนะครับที่สำคัญอยู่สามหัวข้อที่เป็นนโยบายหลัก
คือหนึ่งก็คือฟื้นประเทศไทย สองสร้างประชาธิปไตย สามก้าวไปด้วยกัน
ฟื้นประเทศไทยนั้นก็คือฟื้นจากความยากจน เนื่องจากว่าบ้านเมืองเป็นเผด็จการตลอดระยะเวลา ห้า ปีนี้
แก้ไขปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำซึ่งมีองค์ประกอบมากมายนะครับที่จะต้องเป็นนโยบายของการแก้ไขปัญหา
เพราะว่าการที่ไม่ได้มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ได้สะท้อนความเดือดร้อนให้กับประชาชนอย่างแท้จริงทำให้ประเทศมีความล้าหลังนะครับและก็ ประเด็นอื่นๆมากมายที่เกี่ยวข้อง
ประเด็นที่สองเรื่องการสร้างประชาธิปไตย ซึ่งจะเป็นอุปสรรคใหญ่ แม้ว่าเราจะมีวันเลือกตั้งที่ชัดเจนนะครับ แต่ว่าเราก็ไม่ได้มีความเชื่อมั่นว่า
หนทางข้างหน้าเราจะได้สร้างประชาธิปไตยสำเร็จกันหรือไม่ เพราะ สองร้อยห้าสิบ สวก็ยืนรออยู่ข้างหน้า หาอีก หนึ่งร้อยยี่สิบหก นะครับ และขณะเดียวกันกฎเกณฑ์อื่นๆที่เกี่ยวข้องกับความไม่เป็นประชาธิปไตยอันนี้ก็เป็นภาระหลัก
ประเด็นสุดท้ายก็คือคำว่าก้าวไปด้วยกัน ในตลอดระยะเวลา สิบสอง ปีที่ผ่านมานี้ เราต้องยอมรับความเป็นจริงว่า เหตุของการรัฐประหารสองครั้ง เหตุผลที่สำคัญจะถูกหยิบยกหนึ่งในเหตุผลเสมอ คือการถูกกล่าวอ้างเรื่องความแตกแยก
ประเทศไทย เราไม่เข้าใจเรื่องความแตกต่าง ความแตกต่างได้ถูกจำกัดนิยามว่าเป็นความแตกแยก เพราะฉะนั้นตลอดระยะเวลา ห้า ปีหลังนี้ นะครับ เมื่อมีใครชวนคุยเรื่องการปรองดองทุกฝ่ายให้ความร่วมมือหมด เพียงแต่ว่าผู้รับผิดชอบไม่เอาจริง เพราะฉะนั้นทุกฝ่ายต้องลดเงื่อนไขนะครับ ไม่ให้ถูกอ้างเป็นสาเหตุของการ
ยึดอำนาจ นั่นคือคำว่าก้าวไปด้วยกัน เป๊ะซะยิ่งกว่าเป๊ะนะคะท่านปลอดประสบค่ะสองนาทีเชิญค่ะ
ผมมี สิบสอง เรื่องนะฮะจะเรียนก็จะไปเร็วอย่างยิ่งนะครับสำหรับภาคเหนือรถไฟความเร็วสูงกทมเชียงใหม่นะฮะรถไฟรางคู่กรุงเทพเชียงใหม่เชียงรายมอเตอร์เวย์กรุงเทพเอ่อเชียงใหม่เชียงราย
ขุดเป็นถ้ำไปเลยนะฮะชั่วโมงเดียววิ่งถึงนะครับขยายสนามบินเชียงใหม่ย้ายที่นะฮะ เรื่องการท่องเที่ยวในเชิงประวัติศาสตร์นะครับในเรื่องของตำนานวัฒนธรรมสำหรับเชียงใหม่นี้นะครับเรื่องโฮมสเตย์ในระดับตำบลนะครับ nursing home การท่องเที่ยวชาวเขาอย่างเป็นระบบนะครับ เราจะสร้างมูลค่าประเทศขึ้นมานะครับภายใน สิบถึงยี่สิบ ปีถ้าเราอยู่ถึงนะครับ
ลค่าประเทศจากการปลูกป่าจะเป็น เจ็ดสิบ ล้านล้านบาท หมายถึงประชาชนทุกคนในอีก สามสิบ ปีนะครับเขาจะสร้างประเทศขึ้นในมูลค่า หนึ่งจุดสอง ล้านบาท เราจะแก้ปัญหาสปกให้ได้นะครับ เราจะจัดการอย่างหนึ่งอย่างใดแก่แม่น้ำยมให้ได้นะครับ ไม่อย่างนั้นแก้ปัญหาน้ำท่วมภาคเหนือตอนล่างไม่ได้นะครับ อำเภอเมืองสุโขทัยจะต้องพ้นจากน้ำท่วมโดยการสร้างบายพาสนะครับ เรื่องสุดท้ายซึ่ง

อาจารย์จักรค่ะ อาจารย์จักรสองนาทีนะคะ เชิญค่ะ ครับ ขอบคุณมากครับสำหรับเรื่องของพรรครวมพลังประชาชาติไทยเนี่ยครับประเด็นสำคัญหลักของเราก็คือเรื่องของการจะปฏิรูปเปลี่ยนแปลงประเทศตามเจตนารมณ์ของมวลมหาประชาชน แต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือว่าเราจะมาดูแลในเรื่องของเศรษฐกิจของชาวบ้าน เพราะที่ผ่านมาเราต้อง
มรับเขาว่าเรื่องของการเมืองเป็นสาเหตุหลัก อันนำไปสู่ความไม่พัฒนานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการปฏิรูปที่เราเริ่มต้นเนี่ยฮะเราจะเริ่มต้นตั้งแต่ตัวพรรคการเมืองกันเลยนะครับ ก่อนที่จะกระโดดไปชี้ว่าควรจะไปปฏิรูปกองทัพนั้นไปปฏิรูปของกระทรวงทบวงกรมนี้หันมาปฏิรูปตัวเองกันก่อน เพราะฉะนั้นเราจึงเป็นพรรคการเมืองของประชาชน เป็นพรรคการเมืองที่ถือว่าประชาชนเป็นเจ้าของอย่างแท้จริง เราจึงเดินภาวะแผ่นดินไปทั่วประเทศนะครับ เพื่อจะไปฟัง
ของพี่น้องประชาชนไปคารวะประชาชน แล้วเราก็ได้ค้นพบเขาว่าปัญหาประชาชนมีหลายเรื่องหลายประการที่เราจะนำมาใช้ เป็นนโยบายของพรรคเราตั้งแต่เรื่องของเศรษฐกิจนะครับ ซึ่งเราคิดว่าเรื่องการเกษตรนะครับเป็นเรื่องสำคัญมาก เราต้องพูดด้วยเหตุด้วยผลนะครับ ไม่ใช่นั่งมโนแล้วก็คิดกันไปว่าราคาผลผลิตควรจะราคาเท่าไหร่ แต่เราควรจะพูดกันด้วยเหตุด้วยผลว่า เกษตรกรนั้นลงทุนไปแล้วควรได้กำไรเป็นเท่าไหร่ต่างหากนั้นพรรคเราจึงชัดเจนนะครับว่า เกษตรกรนั้นเมื่อลงทุน

เราให้ความสำคัญมากโดยเฉพาะเรื่องของที่ดินทำกินพรรคเราให้ความสำคัญเรื่องนี้ในการที่จะให้เอกสารสิทธินั้นกลายเป็นโฉนดของประชาชนขอบคุณมากครับ อ๋ออาจารย์จบเป็นหนังสั้นเลยค่ะ
อยู่ดีก็หักจบ เดี๋ยวกลับมาให้อธิบาย ต่อมาค่ะ เออท่านคะ
ถ้าจะแรงเดี๋ยวเราเก็บไว้แรงหลังๆก็ได้นะคะ นี่หวาดกลัวว่าจะโดนเรียกกันทั้งไทยรัฐเลยนะคะ
เอาสองนาทีซอบๆก่อนหรือหรือท่านจะปั้งเลยก็ได้นะคะเชิญค่ะ
เสรีรวมไทยครับขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนมาร่วมรวมพลังสร้างชาติ
จุดแรกก็คือหยุดความยากจนลดความเหลื่อมล้ำนะครับ
แล้วก็ปลดหนี้ประชาชนทั้งในและนอกระบบนะครับ
ให้เรียนฟรีจนถึงปริญญาตรียกหนี้กยศ.
จนมีบัตรประชาชนใบเดียวเนี่ยรักษาได้ตลอดนะครับ
นะครับเอางบประมาณของประเทศกลับคืนมา
ก็จะมีการยกเลิกพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปราม

เอากรรมการที่มาจากคอสชออกไปให้หมด
แล้วก็ กำหนดกติกามาใหม่นะฮะ
อุทยานราชภัฏแม้กระทั่งนาฬิกาที่หาไม่เจอ

จุดที่สามก็คือหยุดปัญหายาเสพติด
ขจัดผู้มีอิทธิพลให้สิ้นซากนะครับ

กำนันเปาะนะครับปอประตูน้ำอะไรต่างๆผู้มีอิทธิพลยิ่งใหญ่ที่สุด

พวกชื่อปอชื่อปอเนี่ยแพ้เสรีทุกคนนะฮะ
สี่ หยุดเผด็จการปฏิรูปทหาร
มีการแก้ไขบริหารราชการกระทรวงกลาโหม
นะครับ นะรายละเอียดจะไม่ต้องพูดกัน
มีการลดหน่วยต่างๆที่ไม่จำเป็นออกนะครับ
ลดกำลังพลนะครับ มันเฟ้อมากเกินไปนะฮะ
รวมทั้งย้ายกองทัพ ทั้งสามกองทัพออกไป
นอกกรุงเทพนะฮะเอาพื้นที่กลับคืนกรุงเทพ

สร้างโรงเรียนสร้างสาธารณะนะครับสร้างโรงพยาบาลต่างๆทำถนน
ตัดแม่น้ำอีกสายเพื่อน้ำไม่ท่วม
นะครับ หยุดที่ห้าหยุดไฟใต้สร้างสังคมสันติสุขสมานฉันท์นะครับ
มันไม่มีใครทำได้แต่เสรีจะทำให้ดูนะครับ
ไม่มีอะไรยากเอาทหารกลับหมดนะครับ
งบประมาณทั้งหมดให้หน่วยที่ก็มีหน้าที่รับผิดชอบไปดำเนินการ
หยุดสงครามสิ้นสีจะ สร้างความ
ขอขอขอแทรกแทรกนิด นึงค่ะโอ้โหอ่าโอเค

แค่สองนาทีเท่านั้นนะคะไทยรัฐไม่รู้จะไปชี้แจงกับหน่วยงานไหนก่อนเลยนะคะ อาจารย์ ครับ
อาจารย์ปิยบุตรค่ะสองนาทีเชิญค่ะ
พรรคอนาคตใหม่เราตั้งฐานจากวิสัยทัศน์เรื่องไทยสองเท่า
นะครับนั่นก็คือคนไทยเท่าเทียมกันเพื่อนำพาประเทศไทยไปเท่าทันโลก
จากวิสัยทัศน์นี้เราออกมาเป็น สิบสอง นโยบายหลัก
แต่ด้วยเวลา สอง นาทีผมขอจะยกบางนโยบายมาก่อนนะครับ
ยกตัวอย่างเช่น เรื่องเกษตรก้าวหน้านะครับ
เราจะยกระดับเกษตรกรไทยซึ่งปัจจุบันนี้
เป็นเพียงเสมือนผู้ใช้แรงงานในที่ดินของตนเอง
ให้เป็นเกษตรกรที่เป็นผู้ประกอบการมากยิ่งขึ้น
มีโอกาสในการรวมตัวกันเพื่อสร้างโรงงานแปรรูปของตนเองเอา
ยกระดับราคาพืชผลการผลิต เรื่องต่อไปนะครับคือถ้าเกษตรกรยังมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับที่ดินทำกินนะครับเราจะมีเกษตรก้าวหน้าเลยก็ทำไม่สำเร็จดังนั้นก็จะเข้าไปจัดการปัญหาเรื่องป่าทับที่
ยุติการดำเนินคดีที่คสชภายใต้นโยบายทวงคืนผืนป่า
ลงชั่วคราวเจรจากันใหม่ขีดเส้นแบ่งกันใหม่นะครับ
เสร็จแล้วก็ตามมาด้วยเรื่องของปลดหนี้ปลดล็อกหนี้นะครับ
สร้างความคิดเรื่องที่ดินที่จะใช้ประโยชน์ร่วมกัน
ของในชุมชนเรื่องสิทธิชุมชน
นอกจากนั้นแล้วยังมีเรื่องของการยุติรัฐราชการรวมศูนย์นะครับ
ต้องเอาอำนาจทวงคืนกลับไปไว้ที่ท้องถิ่น

จัดสรรปันส่วนรายได้เสียใหม่เป็นส่วนกลาง ห้าสิบ ส่วนท้องถิ่น ห้าสิบ
ให้ท้องถิ่นมีอำนาจจัดเก็บภาษีตัวใหม่ๆเพิ่มขึ้น
เพื่อให้ท้องถิ่นได้บริหารจัดการตนเอง
นอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องของสวัสดิการ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินสนับสนุนการดูแลบุตร
เงินเดือนของเยาวชนเงินเดือนของผู้สูงอายุ
รวมทั้งเรื่องการเพิ่มงบประมาณบัตรทองนะฮะ
ทั้งหมดนี้ที่ผมพูดไปจะไม่สามารถทำได้เลย
ถ้าหากเราไม่จัดการยุติการสืบทอดอำนาจของคอสชเสียก่อน
ถ้าเราไม่ยุติวงจรรัฐประหาร
ถ้าเราไม่จัดการเรื่องของการปฏิรูปกองทัพ
ถ้าเราไม่เอาประชาธิปไตยกลับมา

แต่ไม่มีวันสำเร็จถ้ายังอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ หกสิบ
ดังนั้นต้องเขียนรัฐธรรมนูลใหม่ด้วยครับ